มาพูดถึงเรื่องของสายหวานกันบ้างดีกว่า
สายหวานอย่างเราชอบทานขนมหวานหลากหลายแบบใช่ไหม
โดยเฉพาะเค้กเค้กเดี๋ยวนี้มันมีหลากหลายไอเดียในการต่อยอด
ไม่ใช่ว่าเค้กปอนธรรมดาหน้านั้นหน้านี้
แต่ว่ามันผสมผสานกับความเป็นไทยได้อย่างลงตัวด้วย
ใครที่เป็นสายหวานเนี่ยไม่อยากให้พลาดเลยเพราะว่าเราจะ
ตลอดกินหาของหวานกันค่ะ ตลอดกินวันนี้ขอเอาใจคนที่รักการทานของหวานเป็นชีวิตจิตใจ
จับของหวานสไตล์ไทยและเทศมารวมกัน

แต่ไม่ใช่เค้กฝอยทองธรรมดานะครับ
เป็นเค้กฝอยทองลาวา

ความอร่อยดีที่มีมาตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณตา
ที่ตำบลบางแก้วอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม
พอทางร้านทำออกมาก็เกิดกระแสบอกกันปากต่อปาก
รวมถึงแชร์กันมากมายในโลกโซเชียล
ตลอดข่าวของเราก็ไม่พลาดเช่นกันครับ
ขอบุกไปชิมกันถึงที่ร้านกันเลย
โอ้โหเรียกได้ว่าละลานตามากล่ะครับ
มีให้เลือกทานมากมายเหลือเกิน

เค้กฝอยทองใบเตยลาวา
เค้กฝอยทองลาวาหน้าสตอเบอรี่
เค้กฝอยทองลาวาหน้าเชอรี่
เค้กฝอยทองลาวาน่าบลูเบอรี่
เค้กฝอยทองลาวานหน้ามันม่วง

มะพร้าวฝอยทองใบเตย
โรฝอยทองชาโค
ใครชอบแบบไหนจัดไปเลยครับ
ตอนนี้อยากรู้แล้วล่ะครับว่า
ไอเดียการทำเค้กฝอยทองลาวา

ไปถามที่ร้านกันเลยครับ
คุณน้อยนะคะริเริ่มคิด
ค้นคิดว่าจะทำยังไงให้เค้กกับฝอยทองมา mix กันได้
ก็เลยทำเป็นเค้กฝอยทองขึ้นมาก่อนครั้งแรก

ประกอบกับคุณน้อยก็มาคิดต่อไปว่า

ซึ่งเป็นย่านที่มีมะพร้าวเยอะ
เอามาผสมเป็นเค้กฝอยทองลาวามะพร้าวอ่อนขึ้นมา
คนนิยมมากเลยนะในช่วงที่ผ่านมา
เราเน้นคุณภาพของผู้บริโภคด้วยว่า
สิ่งที่เราจะตอบสนองให้กับผู้บริโภคนั้น

แล้วก็ส่งเสริมสุขภาพให้เขาแข็งแรงมากขึ้น
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณน้อยคิดค้นนะคะ
เรียกได้ว่าเป็นฝอยทองลาวา
ที่พิถีพิถันคัดสรรคุณภาพจริง
ครับสำหรับใครอยากตามไปพิสูจน์ความอร่อย
ก็ไปกันได้เลยครับเขามีถึงสามสาขาด้วยกันคือสาขาตลาดมหาชัยสาขาบางแก้วและสาขาตลาดแม่กองครับ